ไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยคุณผู้ชมคะระทึกขวัญกลางเมืองเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งคุ้มคลั่งแล้วก็เดินไปกลางถนน
เอาเท้าไปเหยียบบนกระโปรงของรถแท็กซี่เกิดเรื่องวุ่นวายต้องใช้หลายคนช่วยรุมเพื่อที่จะยุติเหตุการณ์ค่ะ
อ่า
อ่า

ต้องใช้หลายคนเลยนะคะคนเดียวเอาไม่อยู่เจ้าหน้าที่อย่างเดียวก็เอาไม่อยู่ค่ะ

พลเมืองดีต้องเข้ามาช่วยตำรวจอีกแรงหนึ่งเลยนะคะ

กว่าจะยุติเหตุการณ์ได้ใช้แรงคนถึงแปดคนค่ะ

เขาบอกเขากำลังจะขึ้นรถไฟฟ้าไปทำงาน
แล้วเขาเห็นผู้ชายคนนี้เอาเท้าเหยียบหน้ารถแท็กซี่นะคะ
คือพอเป็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นรถตรงนั้นก็ติดเลยค่ะ
เพราะแท็กซี่เขาไม่ไปไหนนะคะ

คลิปนี้เนี่ยนะคะล่าสุดผู้สื่อข่าวก็ลงไปที่จุดเกิดเหตุไปเจอกับวินมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยแหละค่ะเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้
เสียงดังอยู่ข้างถนนแล้วไปยืนถีบหน้ารถแท็กซี่คนขับก็ไม่ได้ตอบโต้นะคะ
แต่เขาก็ขับไปไหนไม่ได้เพราะไม่งั้นอันตรายนะคะ
ผู้ชายคนนี้ดูแล้วมีอาการเหมือนสติไม่ดีเหมือนมึนเมาด้วย

ตำรวจมาถึงก็ไปเจรจาแต่ก็ไม่ยอมฟัง
ตำรวจด้วยตัวเขาด้วยก็ต้องไปช่วยกันจับตัวเอาไว้และระงับเหตุ

กู้ภัยตำรวจพลเมืองดีนะคะ

ใช่สุดท้ายถึงจะพาตัวผู้ชายคนนี้ออกมาจากจุดเกิดเหตุได้ค่ะ
ไม่น่าเมานะ แกไม่ได้

ตำรวจถ้ามีเรื่องเนี่ยก็ต้องชี้แท็กซี่ใช่ไหม
มึงออกมาลงต้องหาเรื่องแท็กซี่
แต่นี่เขาชี้ไปเลยแท็กซี่ไปเลยอะ
แล้วก็บ่นบ่นไปเรื่อย
ตำรวจก็บอกตำรวจก็พูดดีนะ บอกว่า มานี่มานั่งคุยกันนี่

ก็ยังไม่รู้นะสุดท้ายว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น

ตำรวจบอกว่าก็ไม่มีการแจ้งความ

เพราะว่าก็เป็นการแจ้งเหตุให้เข้าไปช่วยระงับเหตุ
จากนั้นก็ส่งต่อไปโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยานะคะ
เพื่อให้ช่วยควบคุมสติอารมณ์

เป็นใครทำอะไรอยู่ที่ไหนต้องการอะไร

แต่ก็รถติดยาวเลยล่ะค่ะ